ใกล้ปากทางเข้าบ้านหนองไผ่ตำบลลอมคอมอำเภอพลจังหวัดขอนแก่นครับ
ตกลงไปในคูน้ำข้างทางนะครับ
โดยรถคันนี้มีพระเสนศรีกะยอมท่านอายุเจ็ดสิบสี่แล้วนะครับ
เป็นเจ้าอาวาสวัดสุวรรณารามบ้านหนองคูรองเป็นคนขับ
ในที่เกิดเหตุพบผู้เสียชีวิตคือนางสาวสโรชาหอยไทยสงอายุ ยี่สิบสาม ปี
เป็นลูกสาวผู้ใหญ่บ้านหนองคูรองส่วนน้องชายอายุสิบเก้าปีที่มาด้วยกันได้รับบาดเจ็บขา
น้องเขาหักนะฮะเหตุเกิดช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
เจ้าอาวาสเล่าบอกว่าท่านเนี่ยออกจากวัดจะไปทำกิจธุระไปคนเดียว
ขณะขับรถจะกลับวัดที่ เกิด เหตุเนี่ย คือท่านชะลอจะจอดตรงปากซอยเพื่อจะขึ้นถนนใหญ่ไปพอดีไปเวลาจะกลับ ตอนสันเพล แล้ว ประมาณ
ท่านก็คิดว่าไม่มีรถแล้วเลยพุ่งออกไปครับ
จังหวะนั้นก็เลยชนกันฮะ ค่าเสียหายค่าทำขวัญค่าช่วยเหลืองานศพ

แต่ถ้าถูกแจ้งข้อหาแล้วก็
ท่านก็ต้องพิจารณาว่าตัวท่านจะศึกไหม

ต้องรายงานให้เจ้าคณะตำบลพระผู้ใหญ่ทราบก่อนลองฟังท่านหน่อยฮะ
ข้างนั้นมันเลี้ยวเข้ามา เลี้ยวเข้ามาเราก็ออกไปเลยมันว่า พอดีรถตัว
บังเอิญจริงๆโยมช่วยเหลือจากตรงนี้ช่วยเหลือทำไปทำสวนแล้วแต่เขาจะพูดอย่างไร

นายนิวัฒน์หอยไทยสงฆ์นะครับ
พ่อของผู้ตายแล้วก็เป็นผู้ใหญ่บ้าน

ลูกสาวสโลชาหรือน้องอายเป็นคนโต
เมื่อกี้คุณผู้ชมเห็นรูปน้องนี่ฮะ
เพิ่งจะเรียนจบปริญญาตรีจะรับปริญญาปีหน้า ค่ะ
คือตัว น้องผู้หญิงเนี่ยน้องอายเนี่ยอยู่ขอนแก่น
ทำงานอยู่ในเมืองขอนแก่นแต่ทุกวันเสาร์เนี่ย
ลูกชายคนที่สองที่เรียนอยู่สารคามเนี่ย
จะนั่งรถโดยสารมาหาพี่สาวที่ขอนแก่น
จากนั้นพี่กับน้องนะก็จะกลับมาหาพ่อแม่ที่บ้าน

เรื่องทางคดีก็ยังไม่ได้คุยกับท่านเจ้าอาวาสวัด
คู่กรณีเลย ตำรวจสภ.พลสอบสวนท่านเจ้าอาวาส
สารภาพบอกว่ามองไม่เห็นจริงรถจักรยานยนต์
เพราะมีอีกคันเนี่ยมาบังนะฮะจึงขับพุ่งออกไป
ท่านเจ้าอาวาสท่านไม่มีใบขับขี่นะครับส่วนรถจักรยานยนต์ทราบว่าน้องชายเป็นคนขี่พี่สาวเนี่ยเป็นคนซ้อน
ไม่มีการสอบสวนฝ่ายใดตอนนี้เพราะว่าคนเจ็บก็ต้องรักษาตัวญาติก็ต้องจัดการงานศพ
ตำรวจตรวจวัดปริมาณแอลกอฮอล์ท่านเจ้าอาวาสแล้วไม่พบนะครับ

หลังจากนี้จะรวบรวมหลักฐานเพื่อแจ้งข้อหากับฝ่ายผิดต่อไปครับ